เอาละครับคุณผู้ชมฮะ อุบัติเหตุแปลว่าอะไร
อุบัติเหตุแปลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วน
โดยคนเนี่ยคาดไม่ถึงนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับ

นี่ครับคุณผู้ชมครับกำลังชิวเลยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอ๊ะเสียงอะไรนะเสียงอะไรว่ะเสียงอะไรวะมันมาแต่ไกล
แล้วเดี๋ยวดูอีกอีกมุมหนึ่งนะเดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งนี่ถลายมา
เขาบอกยางแตกถลายมาตกร่องกลางถนนนะฮะ

นี่อธิบายคำว่าอุบัติเหตุได้ดีมากเลยสำหรับเหตุการณ์นี้
คือเดี๋ยวนะแต่เพื่อนไปหมดสามคนอีกคนนึงนี่ลุกไม่ทันใช่ไหม
พี่เขานั่งแบบนั่งสบายไงนั่งเอาขาขึ้นมาแล้วก็มันมันล็อกอยู่อะ

ผู้ชายนะผู้ชายด้วยกันคงนึกเฮ้ยมันไปไหนกันวะ
หันกลับมาไม่เจอเพื่อนแล้วไปกันหมดแล้ว
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับในคลิปวงจรปิดจะเห็นว่ารถกระบะเนี่ย
ถลายมาแต่ไกลผมว่าพี่คนนั้นได้ยินคนนี้ได้ยินเสียงแล้วล่ะ
ได้ยินเสียงมาแต่ไกลแล้ว ล่ะเอ้ย เสียงอะไร วะเสียงอะไรวะดูดูอีกทีดิเฮ้ย มันไม่ ปกติ แล้ว อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปล่ะไปล่ะเนี่ยฮะ
ใกล้กับจุดนี้นะครับไม่กี่ก้าว
สี่คนที่นั่งสังสรรค์กันอยู่แตกกระเจิงสามคนไปแล้วนะครับ
แต่เคราะห์ดีรถกระบะนะครับตกร่องน้ำตรงหน้าบ้านซะก่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สามแยกวังโพนะครับตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไซโยก
จังหวัดกาญจนบุรี บนถนนสาย สามสองสาม นะครับ ค่ะ
กาญจนบุรีทองผาภูมิฮะรถกระบะคันนี้นะครับ
มุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอทองผาภูมิ รายงานข่าวระบุว่าหลังเกิดเหตุนะครับ
ทั้งสี่คนหายเมาเป็นปลิดทิ้งคุณวรพร หายเมาเลย นะครับโอ้แง่ละค่ะ อืม
รีบเข้าไปช่วยคนขับรถกระบะที่ติดอยู่ในรถครับปรากฏว่าคนขับเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก
เจ้าของคลิปนะฮะก็คลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนใจว่านะฮะ
ถ้าขับอย่าดื่มและหากต้องขับควรเช็คสภาพนะฮะ
รถแล้วก็ลมยางด้วยเพื่อความปลอดภัยวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับนายเทียนชัยโพงามอายุสามสิบเก้าปี
เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่านะฮะเขาเล่าบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเขากับเพื่อนก็นั่งดื่มกินสังสรรค์กันอยู่ตามภาษาเพื่อนฝูง
หน้าบ้านไงหน้าบ้านหลังนี้เนี่ยเปิดเป็นร้านทำป้ายโฆษณา
บรรยากาศมันดีแหละริมถนนอ่านะฮะได้ดูรถผ่านไปผ่านมาด้วย
ปรากฏว่าโอ้พุ่งเข้ามานี่ถ้าไม่มีร่องน้ำนี้นะ
ไหว้หน่อย

ได้ยินเสียงรถยางแตก
ก็เลยชะโงกหน้าขึ้นไปดูก็คือนิดเดียวเองครับ
วิบเดียวจริงเสียงอี๊ดมาแต่ไกลเลย

มาจากทางป้อมบางโพแล้วก็ผ่านผ่านหน้าถนนมานะฮะ
แล้วก็ตีรังกาตรงร่องน้ำเข้ามาเลยครับ อือฮึ

ใช่ไม่คิดว่าอะไรจะมาขนาดนี้อะไรประมาณนี้ครับ
เพราะไม่เคยเจอเลยครับในชีวิตครั้งแรกเลย
พี่เทียนชัยแล้วต่อไปพี่จะนั่งตรงนี้อีกไหม
พี่ก็บอกไม่เอาแล้วน้อง น้องผู้สื่อข่าว
จะไม่นั่งตรงนี้อีกต่อไป ไม่แล้ว
จะเข้าไปกินในบ้านหรือกินข้างบ้านแทน
ริมถนนพี่ไม่เอาแล้วครั้งนี้ถือว่ายังเคราะห์ดีนะครับ
ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็ฝาก
พี่เขาฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนว่า

ยิ่งตอนนี้เนี่ยยิ่งจะเดินทางด้วย
เดี๋ยวคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่เขาจะได้รับเคราะห์ไปด้วย
สำคัญจริงนะคือแล้วก็ฝั่งถนนนั้น
คือไอ้ข่าวนี้มันเป็นจังหวะที่ทุกคนโชคดี
อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีรถไม่งั้นรถก็อาจจะโดนอีกนะคะ
แล้วก็มีร่องช่วยกันแรงเอาไว้อีก
คนที่อยู่ในรถคันนั้นก็ไม่ได้บาดเจ็บมากด้วย
ก็อาจจะไม่โชคดีอย่างนี้ทุกครั้งไปนะคะ